ญาติพี่น้องแรงงานไทย

พี่น้องคนไทยแรงงานไทย

คุณผู้ชมครับ โอ้โอกาสสุดท้าย

เที่ยวบินสุดท้ายครับ

ที่รัฐบาลไทยจะอำนวยความสะดวก

ทางการของสถานเอกอัครราชทูตไทย

พยพขอให้เดินทางมาที่

แล้วก็ลงหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อศูนย์พักพิง

ติดต่อสถานเอกอัครราชทูต

จากสถานเอกอัครราชทูต

ดูข่าวนี้มามีความรู้สึกว่ามันเร็วไปป่ะ
ทำไมมันขยายออกไปอีกหน่อยได้ไหม

อ่านข่าวแล้วแบบว่านายจ้างเขาจะให้

อะไรแบบนี้มันขยายไปอีกสักนิดนึงได้ไหม
จำที่ท่านนายกประเมินสถานการณ์ได้ไหม?

คือมันจะแย่ลงตอนนี้เอ๊ะจะแย่อะไรวะ

คือคุณผู้ชมเราอยู่ตรงนี้

ว่าไอ้ความที่มันรุนแรง

มันเป็นขนาดไหนแต่รัฐบาลเนี่ย

หน่วยงานกระทรวงการต่างประเทศเขายืนยันมาแล้ว
ขณะที่พี่น้องชาวไทยจำได้ไหมที่กลับมาก่อน

หนึ่งคนพูดแย่ลงสองคนพูดแย่ลง

โพสต์นี้นะครับมีคนเข้ามาแสดงความเห็นนะครับ
โดยเรียกร้องให้ขยายเวลาอีกหนึ่งเดือนได้ไหมล่ะ

แต่ขณะที่อีกส่วนบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้ว

เขาจะโอนเข้าบัญชีหรือเปล่า

หรือว่าโอนเงินเข้าธนาคารในอิสราเอล

ไปทำงานในในอิสราเอล

ยังไงก็ขอให้ตัดสินใจด้วย

มีข่าวว่านายจ้างเลื่อนการจ่ายตังค์ออกไปจากจ่าย

ถึงประเทศไทยทุ่มครึ่งที่ผ่านมาครับ
สายการบินเอเคียอิสราเอลแอร์ไลน์ฮะ

ลงเครื่องที่ท่ากัดสยานานาชาติสุวรรณภูมิจังหวัด
สมุทรปราการ พาแรงงานไทยมา สองร้อยสิบสาม คนครับ
กลับถึงประเทศจากนั้นทั้งหมดก็นะครับ
กระบวนการนะครับคุณผู้ชมฟังไปหลายครั้งแล้วก็
กรองตรวจโรคแล้วก็เข้ารับการชี้แจงสิทธิประโยชน์นะครับ
มีรายงานว่าห้าทุ่มมีอีกเที่ยวบินหนึ่งนะครับ
แรงงานมาหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนด้วยกัน
แต่คุณผู้ชมครับ เที่ยงวันนี้ฮะ
เที่ยงวันนี้สายการบิน แอล อัล อิสราเอลแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ แอล วาย ศูนย์ แปด สาม
จะนำร่าง ร่างแรงงานไทยที่เสียชีวิตสิบศพครับ

อันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจไว้ล่วงหน้าครับ
ดอมจำได้ไหมที่พี่เรียกร้องไปออกมาตรการมาให้ชัดสิ
จะให้เขากลับออกมาตรการนั้นให้ชัด
โครงการสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากอิสราเอล
อนุมัติวงเงินรวม หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
อยากจะให้แรงงานไทยเอาไปชำระหนี้ที่กู้ยืม

หรือจะกู้ยืมเพื่อกลับมาลงทุนประกอบอาชีพ
โดยให้ธนาคารออมสินธกสปล่อยกู้
ปล่อยกู้รายละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท

ตัวเลขนี้ผมคิดว่าเป็นตัวเลขที่ส่วนใหญ่เป็นค่าบริการ
ในการที่จะเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลส่วนใหญ่เขาจะกู้มา
หรือบางคนมีนิดหน่อยมีสามหมื่นไปกู้

อันนี้คือเป็นสินเชื่อเพื่อให้แรงงานที่เคยกู้มาก่อน
เอาสินเชื่อตัวนี้ไปจ่ายไปชำระเงินกู้
ล็อตตอนที่ก่อนคุณจะไปทำงานที่อิสราเอล
แล้วพอกลับมานี่ไงได้โครงการสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทย
ซึ่งดอกเบี้ยแค่ร้อยละหนึ่งต่อปีเท่านั้น
นี่แหละนี่แหละเขาอยากรู้กันดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปี
ระยะเวลาชำระคืนไม่เกินยี่สิบปีครับ

ยื่นได้ตั้งแต่สามสิบเอ็ดตุลาคมยื่นได้ย้อนหลังเลยนะฮะเนี่ยยื่น
ยื่นได้มาเลยตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพัน

ทั้งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แรงงานที่เดินทางกลับมานะครับ
ให้มีสภาพคล่องแล้วก็มาเริ่มต้นประกอบอาชีพ
หรือจะแบ่งเบาภาระหนี้สินก็ตามแต่ท่าน
ส่วนแรงงานที่เป็นหนี้สินนะครับกับสถาบันการเงิน

สั่งพักการชำระทั้งต้นทั้งดอกเบี้ย

แต่ต้องมีวงเงินกู้ไม่เกินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะ

คือคุณพิพัฒน์ให้สัมภาษณ์วันจันทร์นะ
บอกจะเสนอคอลโมให้คนละห้าหมื่นเลยที่กลับมา

คือเพิ่มอีก เออเพิ่มอีกเพิ่มอีกใช่

คือเดิมเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันบาทที่ลงสนามบินมารับไป

นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ
บอกว่านี่คือมาตรการช่วยเหลือเชิงลุกนะ
เชิงลุกเพื่อจะจูงใจให้แรงงานกลับบ้านเถอะ

ใช่ไหมมีปัญหาเรื่องการเงินใช่ไหม

นี่ไงนายกแก้ให้แล้วลองฟังดูครับ
การที่พี่น้องเขาไม่กลับมาเพราะอะไร เพราะเป็นเรื่องการเงิน แรงงานที่กลับมาแล้วและที่จะกลับมาและที่กำลังจะกลับ
มาและที่จะกลับมาในอนาคตจะได้เงินชดเชยคนละ ห้าหมื่น บาท นะครับ ตรงนี้ได้แน่ๆ กลับมาแล้วก็จะได้ นะครับ แล้วก็จะได้เงินกู้ ดอกเบี้ย
ต่ำระยะเวลายาว คนละไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เผื่อใครที่จะไปกู้มา แล้วก็ต้องไปทำงานแล้วก็มาผ่อนใช้ สองเรื่อง คือหนึ่ง แรงงาน ที่กลับ มาแล้ว และที่จะเอาไม่ต้องห่วงนะแรงงานไทย ที่กลับ มาก่อนหน้านี้ครอบ
กลับ มาและที่ กำลังจะกลับมาและที่จะกลับมาใน อนาคต จะได้เงินชดเชยคนละห้าหมื่นบาทถึงท่านด้วยนะ นะครับคือผมว่ารัฐบาลคงมอง ตั้งแต่
ถ้าคุณกลับมาตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลานะ

อ่าตั้งแต่ใช่ไหมเกิดเหตุการณ์เนี่ย
เจ็ดตุลา เจ็ดตุลาเจ็ดตุลา

ผมว่าเขาให้หมดแหละเขาให้หมดแหละ
ส่วนข้อมูลจากกรมการจัดหางานล่าสุดนะ
แต่เป็นล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนสองพัน
มีแรงงานไทยในอิสราเอลเนี่ย สองหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะครับ
คุณผู้ชมครับอันนี้รายงานเพื่อทราบครับ
คือถ้าให้ประมวลสถานการณ์ที่อิสราเอล

ยอดความเสียหายคือยอดผู้เสียชีวิต
อิสราเอลก็เริ่มนิ่งแล้ว
เพราะว่าตอนนี้สมรภูมิมันเคลื่อนย้ายไปแล้ว
ไปอยู่ที่ฉนวนกาซ่าแล้วตอนนี้โอ้โหเสียชีวิต แปดพันสามร้อย กว่าศพแล้วนะฮะ
ในฉนวนกาซ่าและไหนจะมีพื้นที่เลบานอนด้วย